ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุราธานีกันบ้างนะคะ
มีลูกชายวัยยี่สิบปีคนหนึ่ง
ทะเลาะกับแม่ตบตีแม่
แม่แท้นะคะแม่บังเกิดกล้าวเลยนะคะ
พ่อเลี้ยงเห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาห้ามปรามค่ะ
พอเข้าไปห้ามลูกก็หันทิศทางมาจะมาทำร้ายพ่อเลี้ยงด้วย
เห็นท่าไม่ดีก็เลยยิงสวนไปสองนัดเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอท่าชนะค่ะเมื่อวานนี้เอง
ตำรวจพบศพนายถาปนพงศ์นาคแป้นวัยยี่สิบปี
สภาพศพก็คือถูกยิงด้วยอาวุธปืนสองนัดนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายถาวรโกงเหลงอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นพ่อเลี้ยงของนายถาปนพงศ์ผู้ตายนี่แหละ

คือนางสุภาพรยวนเกิดวัยสามสิบห้าปี
แม่ของผู้ตายค่ะมีอาการบอบช้ำที่หน้าอกนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าชนะ
ล่าสุดคุณหมอให้กลับบ้านแล้วค่ะปลอดภัย
เบื้องต้นรู้มาว่าก่อนเกิดเหตุ
นายถาปนพงศ์ผู้ตายเนี่ยทะเลาะกับแม่

ซึ่งนายถาวรพ่อเลี้ยงเห็นเหตุการณ์
ก็เข้าไปห้ามปรามจนมีปากเสียงกัน
จากนั้นนายถาปนพงศ์ปรีจะเข้าทำร้ายนายถาวร
นายถาวรก็เลยเอาปืนจุดสามห้าเจ็ดเนี่ย
ยิงใส่นายถาปนพงศ์จนเสียชีวิต
ต่อมาตำรวจภูทรท่าชนะก็เชิญนางสุภาพร
แม่ของผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ

ลูกมาขอเงินแต่เธอไม่ให้
ลูกก็เลยทำร้ายจนบาดเจ็บ
และเช้าเมื่อวานนี้ลูกแวะมาที่บ้านอีก

พ่อเลี้ยงถึงได้ต้องเข้ามาห้ามแล้วก็มีการต่อสู้กันจนยิงสวนกันแล้วเสียชีวิต
ส่วนยายของผู้ตายนะคะก็เดินทางมาที่โรงพักด้วย
บอกว่าเลี้ยงหลานชายคนนี้มาตั้งแต่อายุเจ็ดเดือน
จนปัจจุบัน ลูกสาวก็ไปอยู่กับสามีใหม่ก็คือนายถาวรแล้ว
ส่วนหลานชายก็แยกไปมีครอบครัวเหมือนกันแต่ยังไปมาหาสู่กันดี
หลานชายเนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งค่ะแล้วก็ก้าวร้าวด้วย
พอไม่มีเงินมาขอเงินแม่ใช้แม่ไม่ให้ก็ซ้อมแม่อยู่บ่อยครั้ง
ล่าสุดตำรวจสืบทราบมานะคะว่านายถาวรผู้ก่อเหตุเนี่ย
หนีไปอยู่บ้านญาติแล้วก็เตรียมประสานขอเข้ามอบตัวแล้ว
ส่วนประวัติของผู้ตายนายถาปนพงศ์ เคยต้องโทษคดีฆ่าคนตายมาแล้ว
และเพิ่งจะพ้นโทษกลับมาอยู่บ้านได้สามปีค่ะแล้วก็ยังมีประวัติผัวพันกับยาเสพติดด้วย